รถจีน รถบ้าน ผุดเกลื่อนเมืองเชียงใหม่ และหลายเมืองท่องเที่ยวทั่วไทย
กระแสการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ของนักท่องเที่ยวจีน สร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว หรือสร้างปัญหา
ติดตามในไทยรัฐเจาะประเด็น ทางไทยรัฐทีวี หนึ่งถึงสาม มีนาคมนี้ ยี่สิบสามนาฬิกา